คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของคอนโดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งย้อมผมสีทองเด่นชัดเห็นชัดเจนมาก
เขากำลังทำอะไรไปดูคลิปกันค่ะ ต่อไปเลยค่ะพี่ เพราะมันจะมีที่หนูขอดู

เห็นชัดเลยนะคะพฤติกรรมของเขา
คืออันนี้ต้องบอกก่อนไม่รู้ว่ารีบมากหรือว่า
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแต่เอาแน่คือเวลาเข้าไปในลิฟต์เนี่ย

เพราะว่าลิฟต์ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีออกเงินเงินหน่อย
ถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงคนนี้ที่เขายืนกดลิฟต์อยู่
แล้วอย่างที่ที่ฉันบอกอะค่ะมันเห็นเงาเดี๋ยวผู้หญิงเขาหันควับกลับมาเลย

ใช่แล้วก็เลยมีเนี่ยโตเถียงกันนะ

เขาก็ยอมเปิดให้ดูแล้วมันก็มีภาพที่ถ่ายใต้กระโปรงเธอจริง

ผู้ชายคนนี้ก็เลยเนี่ยรีบลบนะคะ
ยอมลบให้แหละก็ลองไม่ยอมสิแจ้งความแน่นะคะ
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยมีการโต้เถียงกันสักพักหนึ่ง
พอลิฟต์เปิดปุ๊บนี่รีบวิ่งออกไปเลย
นี่ค่ะเป็นภัยสังคมจริงนะคะ

เธอกำลังจะกดลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องของเธอ

เมื่อวานนี้ค่ะยี่สิบแปดพฤษภาคม
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูอีกมุมนึงน่าตกใจกว่านี้อีก
ไปดูกล้องจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นมุมนอกอาคารที่ไม่ใช่ในลิฟต์อะค่ะ
จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เราเขียนลูกศรได้เห็นชัดเจนนะ
เดินสวนกับผู้หญิงคนนี้มาแล้วรอบนึงนะ
แล้วเหมือนเห็นว่าแบบอุ๊ยพี่เขาใส่กระโปรงสั้นหน่อย

ตั้งใจเดินย้อนกลับไปเพื่อขึ้นลิฟต์ด้วยกัน
เพื่อจะได้ไปแอบถ่ายใต้กระโปรงเขา

หลังเกิดเหตุนะคะพนักงานสาวคนนี้
เธอก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีแล้ว
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

ซึ่งล่าสุดหนุ่มผมทองคนนี้
ก็ขอมอบตัวกับตำรวจสพเมืองนนทบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ